ตนาป่าครับนักชกจากจังหวัดเพชรบูรณ์จากประเทศไทยกับลาวสตาร์ปุ๋ยโฟร์แมนจากสปปลาวคู่นี้เคยเสมอกันมาหนึ่งครั้งครับ
ยอดเยี่ยมเลยครับคู่นั้นชนะใจคนดูแน่นอน ลุ้นกันตัวโก่งเลยท่าน
ด้านแก้วแต้ม แต่พอมีจังหวะครับโอ้
แกนี่ครับ ฟันด้วยซ้าย โอ้ใน

ไม่ว่าแชมป์จะอยู่กับใครผมยอมรับในวันนี้ว่าสมศักดิ์ศรีที่สุดครับ
ต้องบอกว่าเป็นคู่ชิงที่สมศักดิ์ศรีเลยครับดูครับ
ที่สำคัญพี่อ้นครับอีกหนึ่งอย่างที่ต้องปรบมือให้คือการชกแบบ fair play ครับ ไม่มี
การไม่มีใครเอาเปรียบใครครับดูครับ

โอ้โหนี่ครับ ดาวรุ่งจากประเทศไทยครับที่เคยเสมอกับนักชกดาวรุ่งจากสปปลาว
แล้วมาได้นับเอาในช่วงโค้งสุดท้ายพอดีเลยครับ
ต้องบอกว่าจังหวะเร่งของแกนี่ทำได้ดีครับ
นี่ครับพอมีจังหวะแกมาเป็นชุดเลยครับ

ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปลุ้นกันดีกว่าแชมป์จะตกอยู่ที่ไหนครับ

หลังจาก๓ราวน์ของแอคชั่น

อบตนาป่า
คุณเหมือนคิดแสนสุขขึ้นมามอบรางวัลบนเวทีครับ
ท่านผู้ชมครับพรีดรับความวันอีกครับ

เขาเป็น๔๕กิโลกรัม
เก้าแต้มอบตนาป่า